สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้านะครับยังคงต้องติดตามความขึ้นไหวของทีมชาติไทย
นะครับซึ่งวันเสาร์นี้ทีมชาติไทยจะพบกับศรีลังกานะครับแม้ว่าศรีลังกา
นั้นจะอันดับโลกน้อยกว่าไทยเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าทาง
ธีรทรบุญมาทันแบ็คซ้ายกัปตันทีมชาติไทยนะครับก็ย้ำเลย
นะครับว่าจะประมาทไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็
เดินทางไปฝึกซ้อมตามโปรแกรมการแข่งขันนะครับสำหรับฟุต
บอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับหลังจากที่นัดแรกนั้นเอา
ชนะเบลดิฟไปได้นะครับสามประตูต่อศูนย์ในนัดแรกของ
ศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนะครับเกม
ดังกล่าวจะอุ้มธีรทรบุญมาทันกัปตันทีมก็ทำคนเดียว
สองแอสซิสต์เลยนะครับเปิดให้สารัชอยู่เย็นแล้วก็พรรษาเหม
วิบูลย์จบสกอร์ได้ในลูกแรกแล้วก็ลูกที่สามแล้วก็นัดต่อไปที่
เจอกับศรีลังกานั้นศรีลังกาอันดับสองร้อยห้าของโลก
นะครับแล้วไทยเองก็อยู่อันดับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดของโลก
ธีรทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยนะครับก็บอกเลยนะครับ
ว่า เกมกับศรีลังกานั้นจะมองข้ามพวกเขาไม่ได้นะครับ
แล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่าผมให้ความเคารพ
คู่แข่งและให้เกียรติทุกทีมซึ่งกันและกันพร้อมอยาก
เก็บชัยชนะในเกมต่อไปเพื่อผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้าย
เอเชียนคัพให้ได้นะครับนี่ก็คือธีราทรบุญมาทันที่
กระตุ้นลูกทีมนะครับก่อนที่จะลงกับ พบกับศรีลังกา
ในวันเสาร์นี้ก็ย้ำโปรแกรมการแข่งขันอีกสองนัดที่
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดนะครับ วัน
ที่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงพบศรีลังกา
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลาหกโมงสี่สิบห้านาทีนะครับส่วน
นัดสุดท้ายวันที่สิบสี่มิถุนายนเวลาสี่ทุ่ม
ครึ่งพบกับอุสเบกิสถานเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มสิบห้านาทีนะครับ ส่วน
ทางพลาสติกคุสตาฟซันศูนย์หน้าทีมชาติไทยรุ่นอายุ
ไม่เกินยี่สิบสามปีที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมานะครับ
ว่าคุณพ่อเคลกุสตาฟสันป่วยเป็นมะเร็งสมองแล้วก็
ต้องต่อสู้กับโรคร้ายนี้มานานถึงหกเดือนด้วยกันล่า
สุดก็มีการยืนยันแล้วว่าคุณพ่อของเขานั้นเสียชีวิต
แล้วช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็ขอแสดงความเสียใจ
ต่อครอบครัวกุสตัฟสันด้วย ส่วนสถิติ ของทีมชาติไทย
สาม ตลอด สาม เกมนะครับในศึกชิงแชมป์เอเชีย สอง
พันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มก็ทำให้เห็นเลยนะครับว่าการ
เจอกันจากทีมจากอาเซียนเนี่ยไทยมีโอกาสยิงถึงสิบสี่ครั้ง
กับการเจอกับเวียดนามนะครับแล้วก็สิบห้าครั้งเจอกับ
เลเซียแต่ว่าเมื่อมาเจอกับเกาหลีใต้ซึ่งเป็นทีมระดับ
ท็อปของเอเชียมีโอกาสยิงแค่ห้าครั้งเท่านั้นก็ยังทำ
เห็นนะครับว่ามีช่องว่างพอสมควรเช่นเดียวกับการครอง
บอลที่เจอกับอาเซียนนั้นก็ทีมชาติไทยทำได้ดีกว่านะครับ
แต่ว่าเจอกับเกาหลีใต้ยังเป็นรองก็ทีมชาติไทยเองต้อง
นำตรงนี้มาปรับปรุงเพื่อทัวร์นาเมนต์ต่อไปครับ